มีแม่ค้าเขาก็พยายามจะไปขายของในสวนสาธารณะ
ปรากฏว่ารอปภเอาแผงเหล็กมากั้นเหมือนกับไม่ยอมให้ขาย
โอ้โหมันก็เลยเป็นเรื่องแบบนี้ค่ะ
ยุ่งกับแม่ค้าเศรษฐกิจเขายังไม่ยุ่งเลยอารมณ์อร่อยนิดๆหน่อยๆกูทำมาหากินเป็นวันรายวันพวกมึงทำงานกินเป็นรายเดือนใช่ มาเฉยๆอย่าให้เจอกูนายกเมืองพัทยาลงมาตรวจสอบด้วย ถ้าไม่ขายก็คือไม่ต้องขายหมดทุกซอยไม่ต้องขายทุกทุกทุกที่ไม่ใช่มึงมาห้ามแต่ซอยนี้ นี่มันเลยเป็นเรื่องแบบนี้แม่ค้าก็โวยใหญ่เลย
คลิปนี้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part ห้าจุดสอง โพสต์เอาไว้ บอกว่าเล่าเรื่องจากหลังไมค์ ขอหน่วยงานลงพื้นที่หน่อย แม่ค้าทะเลาะกับรปภกับพี่เทศกิจไม่ได้มีปัญหานะ มีปัญหากับรปภ รปภห้ามขายของตรงนี้ สุขุมวิทซอยหก อยากให้หน่วยงาน
มาดูแลค่ะ ก็คือบริเวณชายหาดกระทิงลายสุขุมวิทซอยหกนะคะที่อำเภอบางละมุงชลบุรี วัน
ทีมข่าวของเราเลยลงพื้นที่ไปคุยกับแม่ค้าที่อยู่ในคลิป

บอกว่าก็ขายตรงนี้จอดตรงนี้กันมาเป็นสิบปีนะ
ตั้งแต่ตรงนี้โอ๊ยเป็นแค่ป่าชายเลนจนเมืองพัทยามาสร้างเป็นสวนสาธารณะ
คือก่อนเกิดเรื่องเนี่ยมีคนเอาแผงเหล็กมากั้นทางเข้าออก

รอปภคอยยืนห้ามไม่ให้พ่อค้าแม่ค้าเข้าไปในพื้นที่สาธารณะ
ก็ถามรปภเขานะรปภตอบแค่ว่าได้รับคำสั่งมา แม่ค้าพ่อค้าก็พยายามจะถามเหตุผลคำสั่งอะไรใครสั่งมาเหตุผลมันคืออะไร
แต่เหมือนกับว่าเขาตอบแบบพูดจาไม่ค่อยดี แล้วก็ถ่ายรูปพ่อค้าแม่ค้าข่มขู่ด้วยทางแม่ค้าบอกแบบนี้นะคะ แม่ค้าก็เลยโกรธก็เลยโวยวายไปอย่างที่เห็นในคลิป
ทางแม่ค้าบอกว่าไม่ได้ขายทั้งวันนะช่วงเย็นพอมีคนมาออกกำลังกายก็แยกย้ายกันกลับไม่เคยสร้างความเดือดร้อนรำคาญ
อยากให้รอปภพูดจาดีๆหน่อยอธิบายเหตุผลหน่อยไม่ใช่พูดจาลักษณะข่มขู่
เออเขาก็ไม่มาไล่มาอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็แต่ทีนี้เขามาเอาเหล็กมากั้นมันไม่ใช่เศรษฐกิจแล้วก็โทรถามเศรษฐกิจว่าเอาเหล็กมากั้นเหรอเศรษฐกิจบอกว่าไม่ครับไม่ได้มากั้นแล้วทีนี้มาเขามากั้นไม่ให้เข้ายังไงก็ไม่ให้เข้าเอา
เราก็บอกทำไมทำอย่างนี้กับเราเพราะว่าเราขายมาตั้งนานแล้วเราเพิ่งไม่ใช่เพิ่งมาขายแล้วมันไม่ได้มีแบบแม่ค้าเยอะแล้วคนก็ไม่มีอย่างที่พี่เห็นเนี่ย มันมีแม่ค้ามีสามสี่คันเองพี่นั่นแหละแล้วก็พูดกับเขาดีๆเขาก็ถ่ายรูปเราทำนู้นทำนี้แล้วก็ว่าเราเราก็เลยบอกว่าเอ้าทำไมมาพูดแบบนี้แล้วว่าเงี้ยเราขายมาตั้งนานแล้วนะทำไมทำอย่างนี้เมื่อวานหนูก็

ก็ให้ออกไปจอดขายบนถนนสาธารณะดีกว่า
ไม่ให้เข้ามาในพื้นที่สวนสาธารณะ

แล้วก็ไม่ได้อยากจะมีปัญหากับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า เลย ปิ้งย่างพวกเตาเขาไม่ให้มาปิ้งย่างบนชายหาด เขาไม่ให้ขายบนตัวหนอนนี่คราบน้ำมันมันเลอะมันเลอะแล้วมันถูไม่ออกมันล้างไม่ออกแต่เขาให้ขายก็ให้ขายไปตรงนู่นหน้าถนนนู่นน่ะ แนวยาว
แล้วก็ให้ขายไม่ใช่เขาไม่ให้ขายแต่เขาไม่ยอมฟังเสียง
คือจะ ด่ารอพอหวานนี่จนรอพอผมจะทนไม่ไหวอะ
คนเราโตแล้วมันก็น่าจะมีเหตุมีผล
พอเขาบอกมาผมก็รับคำสั่งเข้ามาอีกทีจากเมือง

เมืองพัทยาที่ไหนบนตัวหนอนเขาไม่ให้ขาย

เขาไม่ให้ขายคือเขารักษาความสะอาดไง
คือก็มีจุดให้ขายเราก็ขายไป

เพราะว่าแม่ค้าเองก็ต้องรู้อยู่แล้วล่ะ
ปภบอกว่ามันก็มีจุดที่ให้ขายได้

จริงพ่อค้าแม่ค้าเองก็น่าจะรู้นะ

เพราะว่ารอปภบอกว่าได้รับคำสั่ง
จากทางสำนักงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม
ฝ่ายพฤกษศาสตร์เมืองพัทยาใช่ไหมคะ
เราไปถามหัวหน้าฝ่ายพฤกษศาสตร์เมืองพัทยา

คือลงพื้นที่มาตรวจสอบเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นด้วยล่ะค่ะ
ก็บอกว่าคือจริงแล้วตามกฎหมายสวนสาธารณะไม่สามารถเอารถไปจอดขายของได้อยู่แล้ว
มันเป็นเรื่องของความสะอาดมันเป็นเรื่องของการจอดรถขายของกีดขวางเส้นทางการเข้าออกของนักท่องเที่ยว
และประชาชนที่ไปออกกำลังกาย แต่เดี๋ยวเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
เดี๋ยวจะหาแนวทางแก้ไขแล้วก็ช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้าต่อไป
ส่วนทางรอปภเดี๋ยวเรียกมาคุยว่ารอปภผูจาไม่ดีอะไรกับแม่ค้าหรือเปล่า
เดี๋ยวจะมาคุยเรื่องของพฤติกรรมเรื่องของการพูดก็แล้วกัน
แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้เขามีการจัดระเบียบห้ามขายจริง